เป็นยังไงคะคุณซิโก้เนื้อหอมแล้วก็มีข่าวฟุ้งกระจาย
วันนี้เนี่ยก็มีข่าวจากเมื่อวานต่อยอดมานั้นเนี่ยผมเล่าให้ฟังสักนิดนึง
ก็คือพี่ซิโก้อาจจะมีงานใหม่กับมาเลเซีย
ซึ่งค่ำวอร์ดเรื่องราวฟุตบอลในอาเซียนแกเป็นคนออสเตรเลีย ครับ
แล้วก็เขียนบทวิเคราะห์แบบนี้มาว่าพี่ซิโก้เหมาะกับทีมชาติมาเลเซียอย่างไร
เป็นเหตุผลนะครับออกมา ห้า เหตุผลนะครับเป็นข้อข้อเหตุผลข้อแรกนะครับที่เหมาะกับมาเลเซีย
เพราะว่าซิโก้ทำให้ฟุตบอลไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ก็คือนำสไตล์การเล่นแบบติ๊กกี้ตาก้าที่พี่ซิโก้ชอบบอกว่าติ๊กต๊อกสไตล์
ใช้การต่อบอลแบบสั้นนะครับแล้วก็ให้บอลด้วยความแม่นยำครองบอลได้เหนียวแน่น
แล้วก็มีการปรับแท็กติกระบบการเล่นที่หลากหลายได้ตามสถานการณ์
ซึ่งข้อนี้ก็มีการถกเถียงจากแฟนบอลหลายกลุ่มเหมือนกันบอกว่า
ที่ผ่านมาพี่ซิโก้มีปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นกับจัดตัวผู้เล่น
แต่ว่าจอร์เจเดนก็มองอีกแบบหนึ่งบอกว่าที่ผ่านมาพี่ซิโก้ก็ทำดีแล้วแบบนะครับ
มาหลายอย่างให้กับทีมไทยมีเอกลักษณ์มาแล้ว
ก็เป็นการวิเคราะห์จากประสบการณ์ของเขานะครับที่คลุกคลีกับวงการฟุตบอลไทย
ประสบการณ์ในอาเซียนเนี่ยไม่เป็นรองใครพี่ซิโก้พาไทยเป็นแชมป์อาเซียน
สมัยติดต่อกันนะครับ สองพันสิบสี่ แล้วก็สอง
ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาก็ยากที่ใครจะเทียบได้ในทวีปอาเซียนย่านนี้
นะครับสาม รู้วิธีการดี
ซิโก้เป็นคนที่รู้วิธีการในการที่จะพาทีมก้าวกระโดดไปอีกขั้น

ก็พาไทยเข้ารอบสิบสองทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลก

ก็ก้าวกระโดดจากอาเซียนไปเอเชีย

คือแกไม่พลาดเลยตั้งแต่มาทำงานให้กับทีมชาติร่วมห้าปีนะครับ
ไปทุกอย่างได้ตามที่หวังผลงาน
ก็ถือว่าสุดยอดแล้วในโค้ชคนไทย

ไม่พลาดเลยนะครับในทุกรายการที่เขาทำนะครับ
น่าจะเข้ากันได้ดีเพราะว่าทั้งคู่เป็นคนหนุ่มไฟแรง
ทางประธานสาพันธ์ฟุตบอลมาเลเซียก็เป็นคนหนุ่ม

แล้วก็ช่วยมาเลเซียเป็นคู่ปรับที่น่าจะสำคัญ
เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของทีมไทย ต่อจากเวียดนามเลย
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าตอนเด็กๆดิฉันจำได้เวลา ชิงซีเกมอะ ครับ
และเจอกับมาเลเซียโอ้โหแบบใจไม่ค่อยดีหรอก
สมัยก่อนนะสมัยก่อนนู้นเขาเล่นดีแต่ว่าช่วงนี้อาจจะหายไปบ้าง
และข้อสุดท้ายนะครับซิโก้คือโค้ชที่เป็นผู้เล่นมาก่อน
ดังนั้นตำนานอาเซียนอย่างซิโก้จะทำให้การตอบสนอง
ยอมรับความศรัทธาของนักเตะน่าจะทำให้นักเตะในอาเซียนเนี่ยท้าทาย
ไม่ได้ทำงานกับซิโก้เหมือนที่นักเตะไทยผ่านมาแล้ว
ก็ถือว่านักเตะไทยหลายคนนะครับไม่กลัวที่จะเล่นกับทีมใหญ่ในเอเชีย
ก็เพราะว่าการปลุกระดมการกระตุ้นของพี่ซิโก้นี่แหละครับ
ซิโก้ก็บอกนะครับว่าหลังจากผ่านเทศกาลสงกรานเนี่ย
เขาจะพูดถึงเรื่องของแผนการในการพัฒนายาวชน

นะครับเพราะว่าจะไม่มีใครไปถามมาแหละเดี๋ยวต้องถาม
ต้องดูว่าเขาจะรับงานนี้ไหมถ้าเกิดว่ามีการติดต่อเป็นทางการ

เขาบอกว่าอยากจะพัฒนายาวชนอยู่ในประเทศไทยมากกว่านะครับ
ส่วนวันเวลาจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งในเรื่องของแผนงาน
ส่วนภาพที่เห็นเนี่ยนะครับรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับเทศกาลสงกราน
ล่วงหน้ากับน้องแถวบ้านของพี่ซิโก้
ก็จะมีการมาเรียนทักษะฟุตบอลกันด้วย

แล้วก็ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
ฉะนั้นซอยสี่ เอฟ ซี นะก็ต้องตั้งใจซ้อมนะลูกนะ
เป็นเด็กดีด้วยนะลูกนะ ครับ เอาไป